บางคนบอกว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์จะได้ขี่ไปเก็บมะนาว

เกษตรส่วนผสมแห่งหนึ่ง
เขาปลูกมะนาวเป็นพืชหลักสร้างรายได้อย่างดี
ตามไปดูเคล็ดลับกันดีกว่าค่ะคุณนะคะ
มาที่สวนผักผลไม้แม่ติ๋วหมู่สาม
ตำบลเทพนิมิตรอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
สวนแห่งนี้เป็นสวนเกษตรต้นแบบ
ที่เขาบอกว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ที่ได้รับรางวัลการันตีนะคะ
เป็นรางวัลอันดับหนึ่งสาขาไร่นาสวนผสมระดับจังหวัด

มาคุณนพดลกระดาษทองเจ้าของสวนเขาเล่าให้ฟังว่า
ที่นี่ เนี่ย ปลูกพืช แบบผสม ผสานเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
ส่วนพืชหลักของที่นี่ก็คือมะนาว
เพราะว่ามะนาวเนี่ยมีราคาดีผลผลิตก็ดี
ก่อนหน้านี้ปลูกส้มเขียวหวานทำแบบเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จนตัวเองป่วย ป่วยมีสารเคมีตกค้างในร่างกาย ใช่ไหม
คือคนทำเองก็ได้รับสารเคมีเข้าไป
แล้วก็เลยปรับเปลี่ยนจากสวนส้มมาเป็นมะนาวแทน
แล้วเขาก็ไปอบรมการปรับเปลี่ยนวิถีเกษตร
ซึ่งเขาเรียนรู้การทำสารชีวภาพชีวพันธุ์

แล้วก็การเพาะพันธมะนาวแบบธรรมชาติ
ไร้สารพิษสารเคมี
นี่คือเปลี่ยนเลยสวิตช์แบบไม่เอาแล้วสารเคมี

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการปลูกพืชต่างผักต่าง
ไม่ว่าจะเป็นมะละกอพริกมะม่วงน้อยหนา

เป็นการลดต้นทุนค่าอาหาร

พริก แดงหยกนะถือว่ามีการบริหารจัดการน้ำอย่างคุ้มค่าด้วย
ลูกป่าในพื้นที่การเกษตรได้อย่างมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืน
คุณดูเออน้อยหนามันจะออกช่วงนี้
คุณศักเดชแก้ววิเศษเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการใช้ปุ๋ย
ตามค่าวิเคราะห์ดินและการผลิตฮอร์โมนชีวภาพ
แล้วก็สารไล่แมลงเพื่อควบคุมโรคแล้วก็แมลงในไร่มะนาว
สามารถทำให้เกษตรกรลดต้นทุนการปลูกมะนาว
แล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้ด้วย
ก็ทำให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมีเท่าไหร่ขายหมด
อันนี้เรื่องจริงพวก พืชผักต่างที่ปลูกแบบปลอดสาร
ขายดีเป็นที่นิยมถูกต้องถูกต้องนะคะ
คุณผู้ชมที่สนใจนะอยากจะเรียนรู้การทำการเกษตรแบบผสมผสานนะคะ
ติดต่อขอซื้อพืชผักผลไม้ที่สวนผักผลไม้ของแม่ติ๋วนี้

ที่เพจเฟซบุ๊คที่เราให้ไว้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่าง
สวนผักผลไม้แม่ติ๋วนะคะ
ดูนี่เป็นกระสอบขนาดนี้เลยเหรอ

มะนาวราคาดีอย่างที่บอกแล้วเกิด
ถ้าเกิดว่าคุณปลูกได้แบบผิวดีแล้วก็แบบปลอดสารเคมี
มันก็จะได้ราคาอีกแบบนึงด้วย
นะแล้วเอาไปใช้ในการปรุงอาหารหลากหลายอย่าง
อาหารไทยส่วนใหญ่ก็ต้องใช้มะนาวเหมือนกันนี่แหละ